มาดูความคืบหน้าการเสียชีวิตของคุณแตงโมกันหน่อย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายอาจริยะออกมาร้องเรียนว่ามีตำรวจสี่นาย
ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการทำคดีนี้
ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการตั้งกรรมการสอบ
ถ้าพบว่าตำรวจสี่นายไม่ปฏิบัติจริงก็ต้องเอาผิดทางวินัยด้วย
เรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดได้มีการออกคำสั่งเลย
แต่งตั้งกรรมการสอบวินัยตำรวจสี่นาย

ผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ผลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคลผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีและพันธุ์ตำรวจเอก
จาตุมรนอนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
นะฮะก็ใหญ่โตทั้งสี่ท่านแหละครับ ค่ะ นะฮะโดยมีพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รักษาราชการแทนเจรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานกรรมการในการตรวจสอบตำรวจทั้งสี่นายครับ
การตั้งกรรมการมันเกิดจากอะไร นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
มีการยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สอบวินัยร้ายแรงตำรวจทั้งสี่นายเพราะเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทั้งสี่นายได้สร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถทำได้
ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือรู้ตัวผู้กระทำผิดและนำข้อมูลเท็จหรือพยานหลักฐานอันเป็นเท็จสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวน
รวมไปถึงไม่ทำคดีชันสูตรการตายและไม่มีการตรวจสารเสพติดบุคคลต้องสงสัยบนเรือ นะฮะ
โดยมีหนังสือให้นายอาจริยะไปให้ถ้อยคำประเด็นที่ร้องเรียน
คือพรุ่งนี้ยี่สิบพฤษภาคมนะครับ ทางด้านของนายเดชาทนายความคดีนี้
ก็ล่าสุดมีการโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะฮะโพสต์เฟซบุ๊คว่า
นายอัจฉริยะร้องเรียนตำรวจภูทรตำรวจภาคหนึ่งเนี่ย
เรื่องวินัยเนี่ยนะฮะหากมีมูลเนี่ย
สตชก็ตั้งกรรมการสอบทางวินัยเพื่อพิจารณาโทษตำรวจภาคหนึ่ง
แต่ถ้าไม่มีมูลแล้วถ้าการร้องเรียนมันเป็นเท็จ
นายอัจฉริยะก็เสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีอาญาเช่นเดียวกัน
ค่ะ นี่จากทนายเดชา นะฮะ
ส่วนเพจดราม่าแอคดิกได้มีการโพสต์ว่ารู้สึกดีใจที่มีการตั้งกรรมการสอบ
เพราะยังไม่เคลียร์เรื่องแผลที่ต้นขาเลยที่ระบุว่าเกิดจากใบพัดเรือ
ไม่เคยเห็นแผลใบพัด นะฮะที่ตั้งฉากกันแบบนี้มาก่อน
ต้องตอบคำถามให้กระจ่างว่าแผลที่ต้นขามันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ถึงจะเข้าใกล้ความจริงของคดีแตงโมได้นะครับ
จริงคุณอัชริยะก็เดินหน้าเต็มสูบเหมือนกันนะคะ
จะให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษด้วยหอบหลักฐานต่าง
หอบตัวอย่างทรายที่เก็บมาจากสามจุดเนี่ยเอาไปมอบให้
เรื่องของการจะเป็นคดีพิเศษไหมเนี่ยต้องรอติดตามแต่